เอามาดูต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับสาวปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์นั่นเองค่ะ
คือมันมีข่าวเมาส์มาเยอะมากว่าช่องตรงข้ามเรานี้นะคะ
เขาบอกกันว่าจะมีการปลดนางเอกปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์

ใช่นี่แหละเป็นข่าวร้อนเสิร์ฟข่าวให้เลยนะคะ

เขาบอกว่าเตรียมปลดนางเอกดังปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์
เหตุผลที่ว่าเธอไม่ให้คิวถ่ายละครสักที
ซื้อตัวมาก็นานเอาจริงหลายคนยังคิดว่าเธออยู่ช่องเจ็ดอยู่ตอนนี้

จิ้นกับสาวมุกดาด้วยความเล่นละคร
จูบกันนัวปากจะฉี่กันอยู่แล้วนะคะ

แล้วคือเคมีคู่นี้น่ารักเข้ากันมากเลยนะคะ

ก็เป็นคู่จิ้นก่อนหน้านี้ตกลงยังไงดี

จริงไม่จริงไปถามปุ๊กลุ๊กฝนทิพย์กันเลยจ้า
ถามว่าช้าไหมก็ก็ช้ากว่าที่คาดหวังไว้
แต่พอเรามาทำงานจริงเราก็รู้ว่าทุกอย่างมันมีสเต็ปของมัน
ทุกครั้งที่ไปต่างประเทศเราก็จะแจ้งล่วงหน้าล่ะค่ะ
แล้วก็มันก็มีหลาย ๆ ครั้งที่ที่เราให้ไป

หนูทำงานมาขนาดนี้แล้วอะ
มันคง เราต้องรู้ตัวเองอยู่แล้วว่า
เราสามารถที่จะทำได้ในระดับไหนอะไรอย่างนี้ค่ะ

เป็นเคมีที่สามารถเข้าได้กับนางเอกทุกคนเลย

เราภูมิใจเพราะเราเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานเพราะเราเป็นเพื่อนกับเขาอะไรอย่างเงี้ยหนูหนูเคยทำงานกับน้องแล้วน้องก็เป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆสำหรับหนูไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่ได้ทะเลาะกันไหมไม่มีเกาเหลากันไหมแต่ไม่เม้นไหมแล้ว จนกว่าแบบเอ้ยผ่านไปอีกสักห้าหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยเพราะเพราะก็เข้าใจความรู้สึกแฟนคลับ อืมเคลียร์ไปเรียบร้อย แล้ว นะคะ ใช่ไม่ได้เป็นแฟนอืมนะคะ เพราะ เราเป็นเพื่อนกับไม้ งอนนะคะ ตกลงนี้เข้าใจ